ข่าวดีข่าวดีหนึ่งนะคะที่สวนนงนุษย์ได้เลิก
ต้อนรับสมาชิกใหม่เป็นช้างอีกหนึ่งเชือกเพิ่มแล้วจ้า
คุณดูวินาทีลืมตาดูโลก โอ้ย มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหคุณคะมันเป็นวินาทีที่น่าลุ้นระทึกจริง
แล้วก็น่าภูมิใจนะที่ช้างไทยก็ให้กำเนิด
ช้างลูกช้างเชือกใหม่เนี่ยออกมาแล้วนะคะ
เขาก็มีพิธีรับขวัญกัน
มาเด้อขวัญเอ้ยมานะขวัญมา
และผู้ที่ประกอบพิธีก็ไม่ใช่ใครที่ไหน
ก็คือประธานสวนนงนุษย์พัทยาจังหวัดชนบุรีนะคะ
ส่วนชื่อของลูกช้างตัวนี้
ก็เกิดจากพ่อที่ชื่อพลายเบิร์ตอายุสามสิบเก้าปี
เจ้าของฉายาคดชศาลขุนแผน

ถูกต้องและแม่มันก็คือแม่พังน้องเมย์อายุสิบเก้าปีนะคะคุณ

ชื่อว่าพังโสพฤษ

สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ

ที่นี่ช้างเยอะจริง

เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นแหล่งกำเนิด

คชสารขุนแผนตัวจริง